ปัญหาวิกฤตภัยแล้งที่หนักแล้วก็รุนแรงเพิ่มมากขึ้น
ตอนนี้ทำให้ทางด้านของกรมชลประธาน
ต้องมีการเร่งเพิ่มเติมแหล่งน้ำต้นทุนในรุ่มน้ำน่านเพิ่มขึ้นมาอีก
นะครับขณะเดียวกันก็มีการสร้างแหล่งน้ำเพิ่มเติมด้วย

ติดตามจากรายงานของคุณอัญชลีสิริมั่วครับ
ลำน้ำปาดที่อำเภอฟากท่าจังหวัดอุตรดิตถ์
แห้งพอจนรถจักรยานยนต์ของชาวบ้านลงไปจอดได้
ลำน้ำแห่งนี้มีต้นน้ำมาจากลำน้ำน่าน
ในช่วงหน้าแล้งมักประสบปัญหาขาดแคลนน้ำ
แต่ฤดูฝนกลับมีปัญหาน้ำท่วมเฉียบพลัน ทำให้กรมชลประทานร่วมกับกระทรวงมหาดไทยและกรมป่าไม้
มีขนาดความจุอ่างที่ แปดสิบห้า ล้านลูกบาทเมตร
เพื่อใช้เป็นแหล่งน้ำสำหรับอำเภอฟากท่า

ณขณะนี้ในลำน้ำปาด
เรามีฝายซึ่งสร้างมา สี่สิบห้าสิบ ปี

ฝ่ายที่ว่านี้จะเห็นว่าเวลาหน้าน้ำหลากมา
มันก็ชะลอไว้ได้บ้าง
แต่พอฤดูใกล้ๆที่จะหมดฝน

แต่พอหน้าแล้งปั๊บจะเห็นว่าน้ำเนี่ยแห้งสนิท

เพราะฉะนั้นปุ๊บเนี่ยเราไม่สามารถควบคุม
ระดับและปริมาณน้ำที่ไหลในลำน้ำปาด
ด้วยเหตุที่ว่านี้เราจึงหาทางที่จะ
สร้างแหล่งเก็บกักน้ำที่อยู่ตอนบน
เพื่อที่จะเป็นแหล่งน้ำปล่อยออกมา
แล้วก็จะทำให้อาคารเหล่านี้สามารถทำงานได้ตามปกติ

แต่ผลกระทบจากการสร้างอ่างเก็บน้ำแห่งนี้คือ
บ้านเรือนในพื้นที่หมู่แปดตำบลฟากท่า
อำเภอฟากท่าจังหวัดอุตรดิตถ์
ประมาณ สามสิบ ครัวเรือน จะต้องถูกเวนคืนพื้นที่
ชาวบ้านในพื้นที่กังวลว่า
จะต้องย้ายออกจากบ้านที่อยู่มาตั้งแต่เกิดนานนับ สามสิบ ปี ใจจริงก็ไม่อยากจะย้ายแต่เพราะว่ามันแบบยังไงมันผูกพันนะจ๊ะอยากให้เขาจัดสรรที่ทำมาหากินให้ใหม่แล้วก็แบบว่าปรับปรุงที่อยู่อาศัยแบบ
ขณะที่ภาครัฐยืนยันว่าประชาชนในพื้นที่มีความเข้าใจ
และเล็งเห็นถึงประโยชน์หลังการก่อสร้าง

โครงการนี้อยู่ระหว่างการศึกษาทบทวนการวิเคราะห์ผลกระทบสิ่งแวดล้อม
คาดว่าจะเริ่มสร้างได้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง แล้วเสร็จในปี สองพัน
ตามรถแมพในการสร้างอ่างเก็บน้ำน้ำปราดนะคะ
ในพื้นที่นี้ในอีกสามปีข้างหน้าจะกลายเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดกลางค่ะ
ประชาชนจะได้รับประโยชน์อยู่ที่ประมาณ เจ็ดหมื่น ไร่
หรือประมาณกว่า หกพัน ครัวเรือนค่ะ
นอกจากนี้กรมชลประธานได้เพิ่มปริมาณน้ำต้นทุนในลุ่มน้ำน่าน
โดยการสร้างแก้มลิงบ้านลาดบัวขาว ตำบลสมอแข
อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก ขนาดความจุ หนึ่งล้านสองแสน ลูกบาศก์เมตร
จากเดิมที่เคยมีแก้มลิงอยู่ สี่ แห่งรวมเป็น ห้า แห่ง
ทำให้มีปริมาณน้ำทั้งหมด หนึ่งล้านแปดแสนหกหมื่น ลูกบาศก์เมตร
ซึ่งเพียงพอต่อความต้องการใช้น้ำที่มีอยู่ที่ เก้าแสน ลูกบาศก์เมตร
ครอบคลุมพื้นที่ หนึ่งพันสามร้อย ครัวเรือน
ส่วนความมั่นคงของน้ำในพื้นที่อำเภอทองแสนขันและอำเภอตรอน
ที่จังหวัดอุตรดิตถ์กรมชลประทานมีแผนเพิ่มความจุอ่างเก็บน้ำคลองตรอนอีกหนึ่งเมตร
จากเดิมเก็บน้ำได้ ห้าสิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตร เป็น หกสิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตร
คาดว่าจะสร้างแล้วเสร็จภายในปี สองพัน
อัญชลีสิริมั่ว ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน